เจ้าของสวนมะพร้าวในจังหวัดสมุทรสาคร

เธอบอกว่าถูกบริษัทผลิตมะพร้าวเนี่ย
เบี้ยวค่าส่งมะพร้าวมาตลอดหกเดือน
เธอก็เลยโพสต์แบบนี้เลยตามหาคนจริง
ถ้าคนจริงพาเธอเข้าไปพบกับนายยกรัฐมนตรีได้

เพราะเธอบอกว่าค่าเสียหายที่เธอถูกกระทำมันเยอะ

แล้วก็ผู้สิทธิ์ข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของนางสาวพิจิตราแก้วนก

ที่บ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับสอง หมู่ แปด ตำบลหลักสาม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ก็มีการติดป้ายประกาศเลยนะคุณ

ประกาศทั่วจังหวัดสมุทรสาครเลย

ข้อความแบบนี้ประกาศหาคนจริงจ่ายจริง
ถ้าเราได้พบจริงเพียงคุณพาเราไปเจอลุงตู่
จ่าย ห้าหมื่น บาทเลยเหล่านี้นะฮะ
เพราะเราเดือดร้อนจากการส่งสินค้าเข้าโรงงาน
แล้วไม่ได้เงินมาตลอดหกเดือน
เราไปร้องเรียนหน่วยงานรัฐ หกถึงเจ็ด แห่ง

ในขณะที่โรงงานก็ยังมีการผลิตสินค้าอย่างต่อเนื่อง
โดยไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับสิ่งที่โรงงานทำไว้กับเรานะครับ
นางสาวพิจิตราบอกว่าตนได้รับจ้างจากบริษัทผลิตน้ำมะพร้าว
ในพื้นที่ตำบลโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนี่แหละครับ
ให้ไปเก็บลูกมะพร้าวที่เสียในบริษัท
เสร็จแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคมหกสาม

บริษัทมักจะอ้างว่าเงินยังไม่มาจากต่างประเทศ
แต่สุดท้ายก็บ่ายเบียงไม่จ่ายเงินเรานะฮะ
พอจะไปทวงถามที่โรงงานก็ไม่ให้เข้าโรงงาน
แล้วก็ไล่ให้ไปฟ้องศาลไปฟ้องแพ่งเองนะครับ
บริษัทติดค้างเงินเธอจำนวน หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ
โดยนางสาวกมลวันสว่างใจอายุ ยี่สิบห้า ปี
เจ้าของสวนมะพร้าวที่อำเภอบ้านแพ้วนะครับ
ก็บอกว่าตนนั้นส่งมะพร้าวไปที่บริษัทนี้จำนวนห้าบินเหมือนกัน

ค่าเสียหายก็ตกที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบสาม สามสิบแปด บาท
โอ้คุณครึ่งล้านนะครับ

ก็คือนางมาลีรัตนากรอายุห้าสิบห้าปี
เจ้าของสวนมะพร้าวที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี

ก็บอกว่าเธอก็ส่งมะพร้าวให้บริษัทแห่งนี้มานานเหมือนกัน

บริษัทเริ่มไม่จ่ายเงินตั้งแต่ปี หกสิบ เลยนะฮะ

รวมยอดจำนวน สี่ล้านสี่แสนสามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณ
โอ้โหนี่ก็เกือบห้าล้านแล้วนะครับ
ทางศูนย์ดำรงธรรมเข้าเจรจา
แต่บริษัทเขาก็จ่ายมาเพียง ห้าหมื่น บาท
โอ้โห ยังไม่ได้หนึ่งในสิบเลย

แล้วก็จากนั้นก็ไม่จ่ายอีกเลยนะครับ
ฟังเสียงผู้เสียหายโดยเฉพาะคุณพิจิตรา
ที่โพสต์เรื่องนะฮะแล้วก็ร้องเรียนมายังไทยรัฐของเรานะครับ
ตั้งแต่เดือนมีนา ก็ได้มั่งไม่ได้มั่งผลสุดท้าย มาตอนหลังเขาบ่ายเบี่ยงที่จะจ่ายเราเรื่อยมา แล้วเสร็จแล้วเราไปหาเขาเขาก็ไม่ให้เข้าโรงงานค่ะ แล้วก็ไล่ให้เราไปฟ้องทางแพ่งเอา นี่แหละครับ
พอเป็นเรื่องเป็นราวเราก็ลองติดต่อคุณอัจฉริยะนะฮะ
คุณอาชียะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
ก็ได้นำผู้เสียหายที่ถูกทางบริษัทผลิตน้ำมะพร้าวช่อกง
ไม่ยอมจ่ายเงินค่ามะพร้าวให้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
สพโคกขามโดยมีพันธ์ตำรวจเอกสมชายขอค้า
ภูมิกับการสพโคกขามแล้วก็พันธบรวจโทประสบพันธ์แจ้ง
รองภูมิกับการสอบสวนสพโคกขามเป็นผู้ดำเนินการรับแจ้งเรื่องนะฮะ
ซึ่งผู้เสียหายที่มาแจ้งความในวันนี้นะครับก็มีจำนวนทั้งหมดถึงเจ็ดราย
เขาบอกว่าถูกเบี้ยวเงินในธรรมนองเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ นายอาชริยะยังกล่าวถึงเรื่องของเจตนา
ของบริษัทผลิตน้ำมะพร้าวแล้วก็บอกว่าเป็นบริษัทของฝรั่งนะ
ของต่างชาติเป็นการเจตนาที่เข้าข่ายช่อกงนะครับ
พาผู้เสียหายทั้งหมดมาแจ้งความดำเนินคดีกับบริษัทนี้
แล้วก็กับพวกที่ทำความผิดในความผิดฐานร่วมกันช่อกงนะครับ
เพราะว่าทำแบบนี้กับเหยื่อทุกรายรวมแล้วเนี่ย
ประมาณกว่าสิบรายจำนวนเงินนะคุณโอ้โหมันเป็นสิบล้านนะนะ
มันจะมีลักษณะคือการติดต่อเนี่ย
จะมีการใช้วิธีโทรศัพท์นะครับให้ผู้หญิงเนี่ย
ที่เป็นลูกน้องตัวเองโทรศัพท์ไปนะแล้วก็
อีกประเด็นหนึ่งคือหลังจากที่ติดต่อลูกค้าได้แล้วเนี่ย
ก็อ้างว่าจ่ายเงินสด แล้วสุดท้ายก็ขอเครดิต
แล้วต่อมาก็หลังจากที่เหยื่อหลงเชื่อแล้วว่า
มีการจ่ายเงินตรงเนี่ยนะ ก็ สั่งซื้อจำนวนมาก

ก็ไม่จ่าย นี่แหละฮะที่คุณอัจฉริยะบอกนะฮะ
ว่าโอ้โหมันหลายล้านบาทนะครับผมสรุปอีกทีนึง
เพราะว่าทางสวนมะพร้าวของนางสาวพิจิตตาที่ร้องมาเพจไทยรัฐทีวีเนี่ย
สรุปแล้วไม่ได้ค่าเสียหายแค่หกหมื่นกว่าบาทนะ
ค่าเสียหายของเธอเนี่ยหกแสนสามหมื่นห้าพันบาท
รวมกับเจ้าที่สอง ห้าแสนกว่าบาทรวมกับ เจ้าที่สามอีกสี่ล้านกว่าบาท ใช่
รวมทั้งสิ้นเนี่ยอันนี้ก็ ห้าหก ล้านแล้วนะ ใช่ค่ะ
ยังมีอื่นอีกกว่าสิบรายเนี่ยนะครับเรื่องนี้ก็กลายเป็นคุณอาชียะก็เข้ามาดูแลนะฮะ
ด้านพันธ์ตำรวจโทประสบพันธ์แจ้งรองภูมิกับการสอบสวนสพโคกขามก็เปิดเผยนะครับว่า
จะขอสอบสวนสอบปากคำผู้เสียหายก่อนหากยืนยันจะดำเนินคดี
ตำรวจก็จะรับคดีและรวบรวมพยานหลักฐานที่มีอยู่มาพิจารณาด้วยนะครับ
หากทำผิดกฎหมายก็จะเรียกเจ้าของบริษัทมารับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็ต่อสู้คดีกันต่อไปไม่อยากจะคิดถึงการต่อสู้คดีเลย

โดยระยะเวลาในการสอบสวนนั้นจะทำให้เร็วที่สุดประมาณสิบวันนะครับ
แต่ทีนี้เราฟังจากฝั่งผู้เสียหายที่เขาร้องมาเพจไทยรัฐแล้ว
เดี๋ยวก็ต้องรอรอฟังจากทางบริษัทผลิตน้ำมะพร้าวเขาด้วย

เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายออกมาแก้ต่างอย่างไร
หรือว่าจะชดใช้ใช้คืนจ่ายเงินกันยังไงต่อนะฮะ
นี่มูลค่าความเสียหายนี่เยอะมากเลยนะ